นักเรียนเตรียมทหารที่ก่อเหตุสลด
เป็นเหตุการณ์ที่หลายคนก็ยังคงโศกเศร้าเสียใจนะครับ
วันนี้มีพิธีเผาศพที่วัดเสนาสนารามครับที่อยุธยานะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าและก็เรียบง่ายครับ
นี่คือภาพบรรยากาศล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมา
วัดเสนาสนารามราชวรวิหารที่อายุทยาครับ
โดยมีคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัว
ญาติพี่น้องแล้วก็กลุ่มเพื่อนนักเรียนเตรียมทหาร
รวมๆแล้วก็ประมาณ ห้าสิบ คนมาร่วมในพิธีนะครับ
เพื่อแสดงความเสียใจแล้วก็ความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

บอกว่าวันนี้มาเพื่อจะบอกลาเพื่อนเท่านั้น
ส่วนพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพน้องจีจี้ครับ

พบสองศพในห้องพักที่คอนโดหรูย่านอโศกก่อนหน้านี้
บรรยากาศงานศพที่วัดพระปฐมเจดีที่นครปฐมเมื่อวานนี้

บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เมื่อวานนี้ก็มีคุณจิ้มชวนชื่น
และครอบครัวเดินทางไปให้กำลังใจคุณพ่อของน้องจีจี้ด้วย
เพราะว่าสนิทกันกับคุณพ่อมาก

แต่ยังสะเทือนใจและเสียใจยังทำใจไม่ได้

มีจิ้งจกเนี่ยจู่คือตกลงมาเกาะที่แขนซ้าย

คุณพ่อบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายกับลูกสาวร้องไห้ทั้งคืนเลย

จีจี้และครอบครัววางอยู่หน้าเมนเผาศพ
ของนักเรียนเตรียมทหารอีคิวด้วยนะฮะ